ที่สมุทรปราการคลิปนี้มาครับ
เป็นคลิปที่คุณครูผู้หญิงสอนวิชาคณิตศาสตร์
พัวนะฮะ
พัวนักเรียนไปสองทีนะครับ

แอบถ่ายไว้ได้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อย
เนี่ยคุณผู้ชมพัวพัว
ตบกดแบบนี้มันแน่นจริงคุณผู้ชม
เจ็บด้วยเนี่ยแล้วไม้เรียวฟาดไปเนี่ยแหม
คุณผู้ชมดูทันไหมผมก็ดูไม่ทันว่าลงโต๊ะหรือลงมือเด็ก
นะเนี่ยเด็กแบร์มืออยู่น่ะ
นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่สมุทรประการแอบถ่ายเอาไว้ครับ
แล้วใช้เป็นหลักฐานไปให้ผู้ปกครองดูก่อน
ผู้ปกครองโอ้โหเห็นปั๊บเอาคลิปส่งให้สื่อมวลชนเลยฮะ
นะครับ ระบุข้อความบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนชั้นมัธยมปลาย
นะครับนักเรียนถูกครูผู้หญิงคนนี้นะครับ
ตบตีบ่อยมากใช้อารมณ์รุนแรงกับเด็กในคลิปบรรยายแบบนั้น
ส่วนเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองนะครับนำคลิปมาโพสต์ไว้ระบุข้อความว่า
ถ้าส่งเด็กไปเรียนแล้วต้องเจอครูที่มีพฤติกรรมเช่นนี้กับลูกหลาน

ครูและนักเรียนรู้ถึงพฤติกรรมของครูรายนี้ดีว่าอารมณ์รุนแรงฉุนเฉียวลงไว้ประมาณนี้
นะครับขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น
บอกแค่ดุก็น่าจะพอมั้ง
บางคนบอกถ้าไม่รักในอาชีพนี้
ทำไมไม่ไปทำอย่างอื่นอุ้ยนะ
อีกคนบอกว่าการตีไม่ได้แก้ปัญหาลูกหลานชาวบ้าน
ไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ไปดูดีกว่าโรงเรียนจะชี้แจง
ยังไงไปสอบถามครับลงพื้นที่ไป
ไปสอบถามจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ก่อนในภูมิพระรักษาท่านรองภูมิในการเขต

ไปร่วมประชุมไปตรวจเยี่ยมนักเรียน

คุณครูคนที่อยู่ในคลิปในเบื้องต้นมีย้ายไปแล้ว

ช่วยราชการที่สำนักงานสปภสมุทรปราการเขตหนึ่งจนกว่าจะสอบสวนเสร็จ
หากพบว่าครูมีเจตนาที่ไม่ดีกระทำโดยอารมณ์แล้วเด็กได้รับบาดเจ็บ
บทลงโทษทางวินัยเนี่ยลดขั้นตัดเงินเดือนสูงสุดคือไล่ออกนะไม่รู้จะโดนขั้นไหน
ด้านเด็กเนี่ยนะครับนัดผู้ปกครองเข้ามาคุยกันนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พมต้องมาเยียวยาสภาพจิตใจแต่เบื้องต้นเด็กก็ยังเรียนมามาเรียนตามปกติ
แล้วก็ดูแล้วสภาพจิตใจของน้องยังดีอยู่ครับ